ธีการแบบนี้มาอ่านข่าวไหม เออลองดูไหมคุณ
ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าเด็กเยาวชนดูอยู่อยากจะเป็นนักข่าว
ผู้ประกาศข่าวแบบเราอย่างนี้เขาดูเราเป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
บอกตรงนี้ ใช่ค่ะน้องๆที่มีความฝัน เป็นตัวอย่างที่ไม่ควรเอาอย่าง
อยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวอยากจะอ่านข่าวอยากจะเป็นพิธีกรอะไรแบบนี้
ให้ดูน้องคนนี้น้องคนนี้เนี่ยโอ้โหสำเนียงเขาการอ่านข่าวของเขา
สุดยอดเลยแต่ติดอยู่นิดเดียวตรงไหนไปดูค่ะ
แล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดคนบนรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับ โอ้ยจระเข้ เออสุดจัดค่ะจระเข้
จราแค จราแค
สุดจัดค่ะจรแครบอกจรแครจรแครจรแครยังอ่ะ
คือจรแครนี่แหละอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ

แล้วก็ไม่อยากจะเล่าอีกแล้วว่ามันคืออะไร
งหนักมากนี่แหละคือคงไม่คิดว่าตัวเองจะหลุดจระแข่ออกมาขนาดนี้ ค่ะคุณชนะคุณเคยแบบว่าผิดคำไหนที่มันติด ครับ
กะไม่ออกไหม อะยังไงยังไง ให้เล่า ไหม ก็เคยมีบ้างอยู่ เหมือนกัน มันก็นานมามากแล้วแล้ว ก็ ไม่อยากจะเล่าอีกแล้วว่ามันคืออะไร ดิฉันอยากเล่า เอางี้คือเราดูน้องแบบนี้ก็อดขำตามไม่ได้

สำหรับน้องที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นพิธีกร
ผู้ประกาศข่าวก็ฝึกอ่านข่าวไปแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อัดคลิปตัวเองเอาไว้ดูด้วย

พร้อมกับมีบทเพลงเพลงหนึ่งอยากจะมอบให้กับน้องด้วยค่ะ
แล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดของบนรัฐนะครับ
ตามไล่ล่าจระเข้นะครับจระเข้ สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเข้ม
ตั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆ
สุดจัดประหลัดบอก

ก็จริงคลิปนี้เราไม่ได้ไปเอามาจากไหนนะ

ประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด

ประหลัดลาออกยังบอกว่าจราแคร์
มันเป็นศัพท์วัยรุ่นใช่ไหม ใช่

ช่วงนี้เขาฮิตคำว่าสุดจัดประหลัดบอก

สุดอะมันแบบสุดยอดสุดแล้วอะ

เพราะฉะนั้นอันนี้สุดจัดประหลัดบอกจริง
สำหรับน้องนักข่าวคนนี้นะ ไม่ได้อะ

ใช่นะสำหรับนักข่าวน้อง